พูดถึงเรื่องนี้คุณผู้ชมคิดถึงอะไรนี่

หรือสารรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระ

ซึ่งอยู่ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน

จะได้รับการพิจารณาภายในสภาด้วย

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ค่ะ

ช่วงหลังจะมีคนบอกว่า
เรื่องการเมืองมันเรื่องน่าเบื่อ

เรื่องที่จะขีดเส้นใต้วันนี้เนี่ย

เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูล
เราต้องรู้เรื่องของรัฐธรรมนูลครับ

ตอนนี้ กำลังอภิปรายกันอยู่
จะร่วมอภิปรายเรื่องการยื่นการแก้ไข
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ที่เรียกกันว่าฉบับประชาชน

เพราะมีประชาชนเข้าชื่อกัน
เสนอให้แก้กฎหมายนี้
กับเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดคนเยอะนะครับ

สภาเขาเอาไปตรวจสอบ

ตรวจสอบมาขาดคุณสมบัติบ้างอะไรบ้าง
ก็เหลืออยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด รายชื่อ

แกนนำที่ไปยื่นขอแก้รัฐมนูล
ซึ่งมีอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล

ร่วมกับกลุ่มรัฐมนูลก้าวหน้า

มีคุณพริศวัชรสินเป็นแกนนำ
คุณพระฤทธิ์ก็คือไอติม
หลานของอดีตนายกอภิษฎ
ตอนที่รณรงค์ร่ารายชื่อ
เขาทำแคมเปญเคลื่อนไหวว่า
ขอคนละชื่อหรือระบบประยุทธ์
ที่คุณบุ๊คเขาโปรยนำไปเมื่อกี้อยู่ตรงนี้
แล้วเขาโชว์ให้เห็นในตอนนั้นว่า
ประเด็นหลักที่เขาขอแก้ไขเนี่ยมีอะไรบ้าง
เช่น เขาจะยกเลิกอำนาจสวสองร้อยห้าสิบคน
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
สอง เขาจะ เสนอให้ล้มล้างผลพวง

นายกต้องมาจากสสมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น
สามเขาจะเสนอให้ยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
และถัดมาเขาจะปฏิรูปที่มาของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ที่สำคัญนี่ตรงนี้ เสนอให้ยกเลิกวุฒิสภา ให้มีระบบสภาเดียว คือมีแต่สภาผู้แทนราษฎรเต็มจำนวนห้าร้อยคน
แล้วยังมีอีกหลายประเด็นที่เสนอแก้ไข ซึ่งเป็นการแก้ไขที่เรียกกันว่าไม่มีการประนีประนอม ไม่รอมชอม ดับเครื่องชน แตกหัก แตกหักกันไปข้างหนึ่ง
แล้วพอเป็นอย่างนี้คำถามตามมาก็คือว่า มันจะผ่านการรับหลักการเหรอครับ
เพราะว่าที่ไปเสนอแก้ไขที่ไปรื้อรังแตนสวเข้าแบบนั้นเนี่ย
มันจะรับหลักการได้ยังไงเพราะรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ เขาเขียนว่าการแก้รัฐธรรมนูญ จะผ่านการรับหลักการได้ต้องมีสวอย่างน้อย สองร้อยแปดสิบสี่คน คือหนึ่งในสามของสองร้อยห้าสิบเห็นชอบก่อน
ฉะนั้นต่อให้สสทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ให้ความเห็นชอบ แต่ถ้าสวไม่เห็นชอบ
เห็นชอบไม่ถึงแปดสิบสี่คนเลิกกัน
อันนี้แหละครับเรียกว่าเป็นประการเป็นด่านหินในการแก้รัฐธรรมนูญคราวนี้
ฉะนั้นจึงมีหัวข่าวนี้ล่วงหน้ามาแล้วไง
สวลั่นคว่ำแน่ ชี้เอาแต่ใจ
สวที่มาพูดเรื่องนี้คือสว วัญชัย
สววันชัยบอกว่าผมเชื่อว่าผู้เสนอร่างแก้ไขมีเจตนาจะทำให้เนื้อหา
ไม่ผ่านรัฐสภาอยู่แล้ว เป็นเนื้อหาที่เครียดแค้น
ทำเพื่อความสะใจ มากกว่าที่ต้องการ
นำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
นี่สววันชัยว่า สวอีกคนหนึ่งเสรีสุวรรณภานนท์
เสรีสุวรรณภานนท์ก็มานี่เลยสวส่วนใหญ่เห็นไปในทำนองเดียวกันว่า
ร่างแก้ไขรัฐมนูลฉบับนี้คงไม่ผ่าน
ด้วยเนื้อหาสาระในร่างทำให้ไม่ผ่าน
เพราะมีการไปแก้ระบบตรวจสอบถวงดุลในรัฐสภา
การให้มีสภาผู้แทนราษฎรสภาเดียวจะไม่มีการตรวจสอบ
แล้วร่างดังกล่าวก็มีการแทรกแซงสารด้วย
แทรกแซงองค์กรอิสระด้วย
นี่คือเหตุผลของสวสองสามคน
ที่เขาชัดเจนเขาส่งสัญญาณว่าจะไม่ลงคะแนนให้ผ่าน
ถัดมาว่า ถ้ามันไม่ผ่านแล้วจะเกิดอะไรขึ้น

สววัญชัยถูกนักข่าวถามว่า
ผู้ชุมนุมเขาจะเอาไปขยายผล ให้เกิดความวุ่นวายตามมาไหม
สววัญชัยตอบว่าเชื่อว่าไม่มีประเด็นที่จะนำไปสู่การปลุกระดม
เพราะ เนื้อหาที่เสนอนั้น รับรู้โดยทั่วไปว่าผู้เสนอมีเจตนาไม่ให้ผ่าน
นี่ นี่แหละครับคือมุมมองของสว สองสามคน
สววัญชัยสวเสรีสวคำนูนสิทธิสมาน
เอาล่ะสมมุติว่าเราเล็งเห็นผลว่าสวไม่ให้ผ่าน
แต่ ต้องขอตรวจสอบท่าทีของฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลหน่อย
พักร่วมฝ่ายค้านนั่นเขา เขาประกาศเลย
พรรคร่วมฝ่ายค้านก็มีพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อชาติ
พรรคประชาชาติพรรคเสรีรวมไทยพรรคพลังประชาชน
เขามีมติร่วมกันว่าเขาจะรับ ร่างรัฐมนูลฉบับนี้
เขาวอนให้ช่วยกันรับเขาบอกว่าช่วยให้เกียรติประชาชนผู้เสนอชื่อด้วย
นี่ถ้อยทีของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
แล้วท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลล่ะ มาจนถึงเที่ยงวันนี้ ยังแทงกักกันอยู่ครับ
เพราะเขาบอกว่าเขาขอฟังการอภิปรายของฝ่ายเสนอ และฝ่ายอภิปราย คัดค้านก่อน
แล้วค่อยประชุมพรรควันพรุ่งนี้ เพื่อจะลงมติกันว่าจะเอายังไง
จะรับหรือไม่รับ ให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่าน
ฉะนั้นจนถึงเที่ยงวันนี้ดูทรงแล้ว บอกได้เลยครับว่า ผ่านยากไม่ผ่านหรอกครับ
อภิปรายกันไปวันนี้ทั้งวันก็ถือว่าชกลม
แต่ไม่ผ่านแล้วตีตกแล้วมันจะเกิดอะไรตามมานี่สิ
เพราะช่วงหลังมีคนชอบมาถามว่า แล้วบ้านเมืองมันจะไปยังไงต่อ

สิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าถ้าผู้ชุมนุม เขาหยิบเอาประเด็นนี้ไปสุมไฟใส่ฟืน
ให้ข้อเรียกร้อง มันจุดติดขึ้นมาเออแล้วจะเป็นยังไงต่อ
เพราะข้อเสนอแก้ไขหลายข้อ ที่ผมเอามาโปรยเมื่อสักครู่เนี่ย
ตรงใจคนเยอะมากเลยนะครับ ต้องยอมรับว่าถึงจะเป็นข้อเสนอที่ดับเครื่องชน
แต่คนก็เห็นด้วยเยอะ คนเอาด้วยเยอะ มีแนวร่วมเยอะ
สำคัญที่ว่าแนวร่วมเหล่านี้เนี่ย จะแสดงปฏิกิริยาออกมายังไง
ถ้ารัฐมนูลฉบับประชาชนถูกคว่ำแล้วถ้าใด
ได้ในร่วมจากประชาชนมาก
การเมืองแบบนี้เขาบอกว่าอย่าประมาทครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
ต้องจับตามองไม่งั้นเดี๋ยวเป็นชกลมอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะ